แฉแหลกแยกวิพามาแล้วนะคะมาพร้อมกับข่าวเมาส์แบบร้อนๆแซ่บๆเลยนะคะ
วันนี้เจวิกขอแฉพระเอกดังที่ขึ้นชื่อว่าเป็นซุปตาเลยนะคะ
เขาบอกว่าไปทำวิรกรรมสุดเฉาเลยค่ะ
ขนาดเจ้าของโรงแรมดังนะเขาลิสต์ชื่อไว้เลยนะ
อย่ามาอีกนะพระเอกคนนี้แบบไม่ต้อนรับเลยนะคะ
สร้างเรื่องเฉาอะไรไว้เจวีค่ะเมาส์หน่อยค่ะ
แฉแหลกแยกวิภา อุ๊ยตายไว้กรี๊ด
อาทิตย์นี้เจวิมีเรื่องเมาเลย
มาแต่ไกลจากเมืองขอนแก่นแดนอีสานกับพ่อแม่พี่น้อง

พระเอกโหนม่านอ่างแตกมาแล้ว
เรื่องมันก็มีอยู่ว่ามีอีเวนต์อีเวนต์หนึ่ง
เขาจ้างคารวาลพระเอกกล้ามโตสี่ถึงห้าคน
นำขบวนอวดรถมอเตอร์ไซค์หรู
งานนั้นก็ดาราดังเพียบ
งานอีเวนต์กลางวันก็จัดปกติแหละ
มีแข่งรถอะไรไปตามสเต็ป

พระเอกใจดีก็พาน้องรักทั้งสามไปปาร์ตี้
เลี้ยงฉลองแล้วยาปลาปิ้ง

แต่ช่วงส่งน้องเข้าห้องนี่แหละคุณ

ก็น้องพระเอกทั้งสามวีรกรรมแต่ละคน
แม่สุดเด็ดเผ็ดมันจริง
พระเอกผิวเข้มแกมันมันอะไรก็ไม่รู้
ตอนเข้าฉากพระนางกับน้องผู้หญิง
ดันไปห้อยโหนม่านหน้าต่างล้มพังคลืนลงมา
อีกห้องเหรอก็เด็ดไม่แพ้กันค่ะคุณ

อ่างอาบน้ำถึงกับแตกร้าว

ไปหลับคาห้องน้ำข้ามวันข้ามคืน
ตื่นขึ้นมาเกือบจะกลับเครื่องแทบไม่ทัน
เจ้าของโรงแรมเขาโจทย์จันทร์กันใหญ่
ส่งบินค่าเสียหายไปให้พระเอกรุ่นพี่เจ้าของถิ่นชดใช้ให้หมด

ดีแค่ไหนแล้วเนี่ยที่ไม่สั่งแบนสามพระเอกดังเข้าเมืองอีกล่ะคะคุณแจ๊บ โอ้โหข่าวนี้ไม่กล้าเมาส์ต่อเลยอะเพราะมันโอ้ค่อนข้าง

ว่าอะไรนะ มีไปขอนแก่น แถวนั้นก็พระเอกเยอะอยู่นะขอนแก่น ขอนแก่น นะคะคนหน้าตาดีก็เยอะอาจจะหน้าคล้ายหรือเปล่า ทายกันไม่
คราวหน้าให้ถูกที่ถูกทางเนาะอย่าไปโหนเราผ้าม่านมันไม่แข็งแรง เอาซะอ่างพัง